กระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาไปช่วยเหลือเด็กผู้ชายอายุสิบสองที่กำลังจะจมน้ำ

โอ้โหนี่ค่ะภาพนี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะในพลเมืองดีกระโดดลงไปเลย
แต่เขามีห่วงยางชูชีพไปด้วยนะคะไปช่วยเหลือเด็กผู้ชายอายุ๑๒
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำเชี่ยวด้วยค่ะชาวบ้านก็ลุ้นให้กำลังใจ
เพราะว่าน้องที่กำลังจะจมน้ำดูเหมือนหมดแรงอะนะคะแบบ ใกล้จะหมดแรงอยู่แล้ว
ปรากฏว่าช่วยได้อย่างปลอดภัย
ชาวบ้านก็ปรบมือชื่นชมนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับท่าแพรขนานยนต์ข้ามฟากหน้าสภพระประแดงนะคะ
ข้ามไปฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพราย
เดี๋ยวไปดูคลิปตอนช่วยเหลือน้องขึ้นมาได้นะคะ
นี่ไงเชือกเชือกเชือกเชือก อ่า อะโยนก่อนโยนไปก่อนโยนไปก่อน
โอ้โห คือน้องที่กำลังจะจมน้ำอะนะคะ
น้องเขาไปตกปลากับเพื่อนอีกสองคนที่ท่าเรือข้ามฟาก
แล้วน้องลื่นพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

น้องไม่สามารถว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งได้
กระแสน้ำก็พัดน้องออกไปไกล
ขึ้นไกลขึ้นเรื่อยจนน้องอะเกือบจะหมดแรงอยู่แล้ว โอ้โหโชคดีจริงที่ฮีโร่คนนี้เป็น messenger นะคะ
กระโดดลงไปช่วยเสียดายจังเลยไม่รู้ชื่อจริงของฮีโร่คนนี้ค่ะรู้แค่ว่าชื่อในยิ้ม
อายุสี่สิบเจ็ดอยู่บนแพร่ขนานยนต์นี่ท่านนี้นะคะต้องชื่นชมมากเลย
คว้าห่วงยางแล้วกระโดดลงไปเลยอะไปช่วยน้องนะคะ ทีนี้เรามีเสียงพนักงานเก็บค่าโดยสารแพขนานยนต์ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
คุณป้าประพาพรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ทีนี้ค่ะพอขึ้นจากน้ำกันมาได้แล้วพัก
กันให้หายเหนื่อยแล้วเพื่อนของน้องที่จมน้ำที่ไปตกปลาด้วยกันอะ
บอกว่าขอบคุณพี่มากจริงให้เห็นหน้าเต็มเลยขอบคุณมากจริงที่ช่วยลูกเอาไว้
ถ้าไม่ได้พี่ช่วยเอาไว้หนูคงไม่ได้เห็นหน้าลูกคุณแม่มาเม้นไว้แบบนี้ คนในโลกโซเชียล
ก็มาคอมเมนต์เพิ่มค่ะบอกว่าดีใจด้วยเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยดีใจมากที่บ้านเมือง
เรายังมีคนดีแบบนี้ แล้วแม่ก็โพสต์อวยพรวันเกิดลูกชายคนที่ตกน้ำอะนะคะบอกว่า
สัญญาว่าแม่จะไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกและแม่ก็โพสต์ขอบคุณพี่ยิ้ม
ถ้าไม่ได้พี่ช่วยวันนี้ลูกชายคงไม่ได้มานั่งสอบแบบนี้แล้วก็มีภาพลูกชายที่ตกน้ำ
กำลังนั่งสอบอยู่คุณแม่โพสต์ภาพเอาไว้ขอบคุณพี่ยิ้มมากค่ะ
พี่เขาสติดีด้วยนะ เขาคว้าห่วงยางแล้วก็ อ่า ใช่ ใช่ต้องมีห่วงยางไป